เราตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งนะครับ
คือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมแล้ว ประมาณตีสอง
มีชายคนหนึ่งบอกว่ามีผู้ชายสองคนคนหนึ่งเป็นตำรวจไปตรวจสอบมาตอนหลังแล้ว
อีกคนนึงเนี่ยเป็นสายตำรวจค่ะบุกมาที่ห้องของเขา
พยายามจะหาปืนนะหายาเสพติดมาตรวจค้น แต่ไม่เจอ
แล้วก็ไป ถูกต้อง มาตรวจตีสองเลยเหรอคะ
ก่อนที่เขาจะเอาภาพเอาคลิปทั้งหมดเนี่ยมาโพสต์เอาไว้เมื่อเก้าเมษายน
เราก็สอบถามทางตำรวจท้องที่ให้แล้วนะครับมีความคืบหน้าแล้วนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สมุทรปราการนะฮะคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะครับ
มีผู้ชายสองคนนะเข้าไปค้นห้องพักของผู้เสียหายที่เป็นชายอายุยี่สิบเจ็ดปี
ตีสองยี่สิบเจ็ดมีนาคมบอกว่าจะมาตรวจหาปืนกับยาเสพติด
ไม่มีหมายค้นด้วยนะฮะแล้วก็พยายามจะข่มขู่
พอตรวจแล้วไม่เจออะไรก็กลับออกไป
ผู้เสียหายนี่เขานำคลิปเอามาโพสต์เอาไว้ในสังคมออนไลน์นะครับ
แล้วก็บอกว่าคนนึงเป็นตำรวจอีกคนนึงเป็นบุคคลธรรมดา
อาสาอะไรก็ไม่มีมาสืบทราบตอนหลังบอกว่าเป็นสายตำรวจ
แต่พฤติกรรมแบบนี้มันสมควรหรือไม่ มาจับกลุ่มแบบนี้ถูกต้องหรือไม่
ถ้าได้รับคำสั่งจริงจากผู้บังคับบัญชาจริง ให้มาสั่งสั่งให้มาจับปืนจับยา
มากันแค่ตำรวจคนหนึ่งกับสายที่เป็นประชาชนคนหนึ่งเหรอ
แบบนี้ทำได้หรือยังไงนี่ฮะ เขาก็ให้ข้อมูลนะฮะ
สำหรับผู้เสียหายบอกว่าคนที่อ้างว่าเป็นสายตำรวจเนี่ย
มารู้ตอนหลังก็คือ มี คนที่มีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับคนเหล่านี้
บางคนเป็นหญิงที่ทำงานสถานบันเทิงให้เบาะแสมา
ฮะเขาได้ภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดตั้งแต่เข้ามานะ
จนขึ้นลิฟต์แล้วก็มาที่ห้องของเขานะครับ
เขาเอามาโพสต์เตือนเพื่อจะบอกว่านี่คือบุคคลอันตราย
แล้วก็ถามหาความรับผิดชอบความเป็นธรรม
ที่เกิดขึ้นด้วยเพราะตรวจสอบแล้วหนึ่งในสองนี้เป็นตำรวจจริง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่คอนโดแห่งนี้นะครับ
อยู่ซอยข้างโลตัสศรีนครินจังหวัดสมุทรปราการ
ซึ่งผู้เสียหายเขาโพสต์คลิปจากภาพวงจรปิดเอาไว้
ผู้เสียหายเป็นชายอายุยี่สิบเจ็ดปีครับ
บอกว่าเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยตีสองครึ่งยี่สิบเจ็ดมีนาคมก็คือตามภาพที่โพสต์ไป
คืนนั้นมีรอปภของคอนโดมาเคาะประตูห้อง
บอกให้เขาลงไปเลื่อนรถเพราะว่าจอดรถผิดที่
เขาก็ลงมานะที่ลานจอดรถแล้วไปเจอผู้ชายคนนึง
ตรงเข้ามาบีบคอพูดจาข่มขู่
บอกให้เขาบอกที่ซ่อนของปืนกับยาเสพติด
ซึ่งเขาก็ยืนยันไปว่าไม่มี เขาไม่มีปืนไม่มียาเสพติดด้วย
ลงมาเพื่อจะมาเลื่อนรถเพราะรอปภคอนโดบอกว่าจอดรถผิดที่
ผู้เสียหายชายหนุ่มสมมุติว่าชื่อเต้ก็แล้วกันนะ
เต้เนี่ยเขาบอกว่าคนที่เป็นสายตำรวจเนี่ยได้ขู่เขา
ขณะที่ลงมาที่รถแล้วก็ถูกบีบคอเนี่ย
คนที่เป็นสายตำรวจบอกว่าให้บอกมาดี
ว่าปืนอยู่ที่ไหนถ้าเกิดหาเจอเองเนี่ย
เดี๋ยวเอาถึงติดคุกเลยนะ เต้ก็ตอบกลับไปว่า
ผมไม่มีปืนนะคือพี่จะหายังไงก็ไม่เจอหรอก
เพราะผมไม่มี คนที่เป็นสายตำรวจบอกว่า
ถ้าเจอเอาหนักแน่แต่ผู้เสียหายเขาก็ยืนยันว่าไม่มีนะครับ
แล้วคนเป็นสายตำรวจเขาก็ถามผู้เสียหายว่า
เต้ใช่ไหม เต้ก็บอกว่าอ๋อใช่ครับ
แล้วก็ถามกลับมาว่าตกลงปืนอยู่ไหน
เต้ก็เลยถามกลับไปว่าแล้วพี่เป็นใครอะ
นี่ฮะ คนที่เป็นสายตำรวจเพราะเขาไม่ได้มาชุดตำรวจ
ไม่ได้มาอะไรเลยนะคนที่เป็นสายตำรวจนี่ก็บอกว่าเป็นตำรวจ
บอกมาว่าปืนอยู่ไหน เต้เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่มีปืน
คนที่เป็นสายตำรวจ ก็ยังคาดคันอีก ให้บอกมาว่าปืนอยู่ไหนนะ
บอกมาซะดีเดี๋ยวถ้ามีอะไรเนี่ยเดี๋ยวช่วยได้
เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่มีปืนนะครับ
สองแล้วนะ ใช่หลายรอบเลยยืนยันไปเนี่ยนะฮะ
จนคนที่เป็นสายตำรวจเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเจอนะ
โดนหนักแน่ เต้เขาก็ยืนยันเหมือนเดิมอีก
ว่าผมไม่มี แล้วทั้งสามคน ก็เข้าไปในลิฟต์
นี่ฮะภาพวงจรปิดก็มีฮะนี่ฮะหลังจากถูกคาดคันที่ลานจอดรถ
มาถึงหน้าประตูคอนโดจนเข้ามาในลิฟต์
ระหว่างนี้ก็มีการพูดจาซึ่งเต้บอกว่าเขาก็พยายาม
จะให้ผมสารภาพให้ได้ ใช่ จะคนหนึ่งเป็นตำรวจคนหนึ่งเป็นสาย อืมนี่เข้ามุมเลยนะคะเนี่ย อื
จะให้สารภาพให้ได้ให้บอกที่ซ่อนปืนให้ได้
จนเดินไปถึงห้องพักอะโอ้โหแล้วสองคนนี้ก็เข้าไปตรวจค้นในห้องเขา
โดยที่ไม่มีหมายค้นอะไรเลย
ก็เลยมาค้นตัวค้นตัวแล้วก็ไปล็อกแล้ว
ไม่เจอเสร็จปุ๊บบอกว่าผมเล่นยา

แล้วเขาเดินออกไปหน้าประตูผมแต่เขา
โทรหาหานายก่อนว่าไงบ้าง

เขาเดินเข้ามาบอกว่าโอเคเรียบร้อยไม่มีอะไรแล้ว

เข้าไปในห้องก็ไม่เจอ

หลังจากที่คุยกับทีมข่าวของเรานะครับ

พาเราขึ้นไปดูในห้องพักนะครับ
ก็ได้ไปเจอกับแฟนสาวของเขานะ

คืนวันเกิดเหตุตอนนั้นตกใจกลัวมาก

ก็เลยให้ความร่วมมือไปทุกอย่างนะครับ
ชายสองคนที่อ้างตัวเป็นตำรวจเนี่ย
มีคนนึงเขาก็มีตราตำรวจ

จำได้ว่าเคยเห็นชายเสื้อสีแดง

เสื้อแดงในคลิปกล้องวงจรปิดนะครับ

เคยมาคอนโดแห่งนี้หลายครั้ง

แต่ว่าอยู่คนละชั้นกับที่เธออยู่

ก็บอกว่าถูกสายตำรวจ
พอเขามาเห็นภาพเห็นอะไรอย่างนี้

ก็เคยไปตรวจค้นในห้องพัก
ของเพื่อนของผู้เสียหาย อ้างว่ามา ติดนะแต่ว่า คนคนนั้นเนี่ยเขามีประวัติ

จ่ายเงินไปแล้วก็จบไปตอนนั้น

ต้องใช้วิธีสแกนนิ้วเข้าอาคาร

คนเสื้อแดงที่เป็นสายตำรวจเนี่ย

แล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่สนิท

สแกนนิ้วเข้าอาคารให้

คือพอเห็นเป็นเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย

นั่นน่ะสิใครจะสแกนเข้าก็ได้เหรอ
เวลาดึกดื่นค่ำคืนแบบนั้น

หรือบอกรอปภว่าสแกนให้หน่อย
จะเข้า แล้วก็สแกนให้แล้ว
ก็ได้เข้ามาเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูนะเห็นไหมเนี่ยเพราะว่าเขาสแกนอยู่แล้วก็เปิดประตูได้แล้ว
คนสุดท้ายนั่น ใช่เพราะว่าเขาอยู่เพื่อสแกนนิ้ว
สองคนนี้ก็เดินเข้ามาแล้วก็มากดลิฟต์
ก็คือพี่อะค่ะเขาเปิดประตูเข้ามาแล้วเขาก็ตะโกนบอกว่าอ่าแพ้ตำรวจมา
แล้วเขาก็เดินเข้ามาเขา บอกว่าอะอันนี้ ขอค้นห้องได้ไหม อืม ค่ะ
มีสายแจ้งมาว่าในห้อง มีอาวุธปืนค่ะด้วยความบริสุทธิ์ใจของเรา
เราก็เลยโอเค ได้เปิดให้เขาเข้าไปค้นเขาก็มีค้นตาม
โต๊ะ ลิ้นชัก เขาก็ค้นเปิดค้นดู อย่างเงี้ยพี่ อ่าทำยังไงก็ทำยังไงคะวันนั้น
ค้นค้นแล้วก็มีเข้าไปในส่วนของห้องนอน
เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น ลิ้นชักเขาก็ค้นดู ตามตรงนี้
แล้วก็ไปข้างหลังมีเปิดตู้เสื้อผ้าดู เปิดตู้เย็น
เขาเปิดตู้เย็นด้วย ระหว่างนั้นเขาได้คุยอะไรกับเราไหมคะ ใช่ใช่ เขาก็ถามว่า
เนี่ยรู้พอรู้จักเพื่อนที่แบบขายยาเล่นยาอะไรอย่างนี้ไหม
เราก็บอกว่าพี่หนูไม่ได้ยุ่งกับของพวกนี้หนูไม่รู้จักคนที่เล่นอะไรพวกนี้
หนูหาให้พี่ไม่ได้หรอกเขาก็เลย ยึดโทรศัพท์เราไป
คือคนนึงเนี่ยเป็นตำรวจจริงอีกคนนึงเป็นสายตำรวจ
แต่ต่อให้เป็นตำรวจจริงคุณก็ทำแบบนี้ไม่ได้
ก็อย่างที่เราทราบว่าจะมาค้นเขายามวิการอย่างนี้ยิ่งต้องมีหมายค้น
เนี่ยใช่ค่ะจริงอันนี้ถ้าเป็นตำรวจไม่มีหมายค้นแล้วมาค้นแบบนี้ก็บุกลุกได้เหมือนกันนะ
ถูกต้องฮะแต่ว่าบางทีชาวบ้านเขาก็กลัวไงอืมอ่า
พอบอกเป็นตำรวจเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็กลัวใช่ไหม
จะมาค้นรถค้นบ้านอะไรเขาก็แบบค้นไปก่อน
หลายคนถูกยัดยายัดข้อหาอะไรไปก็มี

ไม่เจออะไรที่มันเป็นสิ่งของผิดกฎหมายเลย

ใช่แต่ผู้เสียหายเขากังวลเรื่องความไม่ปลอดภัย
เกรงว่าจะมีอะไรตามมาอีกหรือเปล่า
ก็เลยไปลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานเอาไว้ที่สพเมืองสมุทรปราการ
เพื่อให้เอาผิดกับผู้ชายสองคนนี้
พนักงานสอบสวนนะก็ได้เรียกเต้ที่เป็นผู้เสียหายไปเจอ
แล้วให้ไปคุยกับผู้ชายสองคนนั้น

ซึ่งเต้บอกว่าเป็นตำรวจจริง
คนหนึ่งเป็นตำรวจยศสิบตำรวจโท
อีกคนนึง เป็นพลเรือนทั่วไปนี่แหละแต่บอกว่าเป็นสายตำรวจ
อันนี้เป็นภาพอีกมุมหนึ่ง ภาพด้านนอกนะฮะ
ซึ่งเต้ยืนยันว่าไม่ขอยอมความ เพราะว่าหลังเกิดเหตุเนี่ย
มีตำรวจสามสี่นายไม่รู้ใครนะโทรมาหาเต้โทรมาทุกวัน
บอกว่าน้อง ยอมความเถอะ ช่วยช่วยน้องเขาหน่อยแล้วกัน
เขาเพิ่งย้ายมาหมายถึงช่วยตำรวจคนนั้นช่วยน้องเขาหน่อยแล้วกัน
เพิ่งย้ายมาน้องยอมความหน่อยเถอะมีตำรวจสามสี่นายนะฮะ
โทรมาหาเต้ทุกวันมาเจรจาขอให้ยอมความแต่เต้ยืนยันว่าไม่ยอม
เพราะเขากลัวว่าเขาจะไม่ปลอดภัย อย่าไปยอมนะฮะ
คือผมก็เห็นว่ายังไงก็ต้องไม่ยอมความ แล้วเต้จำเบอร์อะไรไว้จำส่งจำเสียงไว้ให้ได้นะ ค่ะ
คนนั่นใครไม่รู้โทรมาเนี่ยน้องยอมความเถอะยอมความเถอะ
คือเรื่องแบบนี้เนี่ยถ้าคุณเป็นตำรวจจริงแล้วโทรมาขอให้น้องยอมเถอะ
ยอมความให้น้องเขาหน่อยเถอะน้องเขาเพิ่งย้ายมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องเลยนะฮะ

ตำรวจต้องช่วยเหลือประชาชนที่เขาเดือดร้อนถูกกลั่นแกล้งถูกมาอะไรอย่างนี้นะครับ
ไม่ใช่ว่าแบบยอมยอมไปเถอะยอมยอมไปเถอะ
นั่นคุณทำผิดผิดอำนาจหน้าที่ของคุณแล้วนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับสอบถามเรื่องนี้ไปยังสพเมืองสมุทรปราการนะครับ

ท่านบอกว่าเรื่องนี้ทางตำรวจสพเมืองสมุทรปราการไม่ได้นิ่งนอนใจ
แล้วตอนนี้ภูมิกับก็ทราบเรื่องแล้ว
และได้สั่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว
ตั้งแต่เมื่อวันที่สิบเมษายนนะฮะ
ก็คือเมื่อวานนี้วันศุกร์นะครับ
เพราะว่าเขาโพสต์คลิปเมื่อวันที่เก้าเมษา
ภูมิกับการสพมสมุทรปราการบอกว่า
ผู้ชายที่ปรากฏในภาพวงจรปิดเป็นตำรวจ
ยศสิบตำรวจโทจริง อ่า ยืนยันแล้วนะคะ

อีกคนนึงเป็นพลเรือนนะ
ถ้ามีความผิดเกิดขึ้นจริงเดี๋ยวเรื่องนี้
ก็ต้องส่งไปยังปปชเพราะถือว่าเป็นข้าราชการ
สำหรับตำรวจนะที่ไปค้นเข้าไปอะไรเขาเนี่ยนะฮะ
แล้วก็อยากให้ผู้เสียหายสบายใจได้
ยืนยันว่าจะไม่มีการช่วยเหลือปกป้องผู้ใต้บังคับบัญชา

อ้าว เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ